ไปดูเรื่องของการเตือนภัยแก๊งปลาหินกันบ้าง

แต่คราวนี้เกิดขึ้นที่ลำปางแล้วไม่ได้มาเป็นแก๊ง
มาคนเดียวก็ปลาได้ค่ะ

รถคันนี้ที่มีกล้องหน้ารถขับไปเรื่อย
อยู่ดีมีมอเตอร์ไซค์สวนมาแล้วได้ยินเสียงเหมือนกับโดนปลาหินใส่อะค่ะ
ก็งงเลยว่าเอ๊ะปลาอะไรปลาทำไมเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์นี้นะคะอยู่บริเวณถนนสายบ้านสันทรายบ้านปง
หน้าโรงงาน ผลิต ไฟฟ้า ด้วยโซลาร์เซลล์แห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเวียงตาลบริเวณหลังคานะครับ
อำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางค่ะ
หลังเกิดเหตุทีมงานของเราก็เลยติดต่อไปยังผู้เสียหายนะคะ
นั่นก็คือคุณศักดาพิลาศรีอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นชาวอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ
เนี่ยชี้จุดเลยร่องรอยที่รถเสียหาย
มันก็อาจจะถลอกปอกเปลือกนิดนึง

แต่มันก็คือสร้างความเดือดร้อนให้กับเขาถูกไหม

อาจจะแตกแล้วเกิดอุบัติเหตุหนักวันนี้
พี่เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่าย๒

นะคะคือตอนนั้นเนี่ยกำลังขับรถยนต์
กลับจากไปส่งหลานอายุสิบแปดปี

หลานไม่สบายอะค่ะครับแล้วก็

โดยไปกับครอบครัวรวมทั้งหมดสี่คน

เจอวัยรุ่นอายุสักยี่สิบกว่าแล้วค่ะ

สวนทางมา ก็ไม่ได้คิดอะไร

ค่ะก็ได้ยินก้นเนี่ยค่ะ

ใช่ ใช่ไหมคะนะคะซึ่งตัวเองเนี่ยก็ตกใจมากว่าอุ้ย

ชาวบ้านในพื้นที่หวาดภาวะกันใหญ่อะค่ะ

คนมีกล้องหน้ารถก็สามารถที่จะใช้เป็นหลักฐานได้

คิดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้ล่ะค่ะ